มาต่อกันที่เรื่องน่ายินดีกันบ้าง
ดิฉันเองค่ะคุณนกสิครินนั่นเองนะคะ

เห็นว่าแต่งกับตาน้ำข้าวด้วยสายฝ่อนะคะ
ต่างกันอายุห่างกันสิบสี่ปีชื่อไรอัน
รวยมากแล้วจริงพี่นกเนี่ยเขาดูรายการเราตลอดนะคะ

ทำไมถึงคว้ารถด่วนขบวนสุดท้ายนี้ได้

เขาเป็นเพื่อนของเพื่อนรุ่นน้อง

เราก็แบบว่าก็ไม่เห็นขอสักที

พบซึ่งกันและกัน แล้วมันถึงจะ success สิบเจ็ด ปีเนาะ

แต่ว่าเมืองไทยนี่กำลังดูอยู่ว่าจะเป็นที่ไหน

อาจจะปีกว่าไม่เกินสองปีนี้

สี่แต่ยังสวยเสียอยู่นะคะ

ด้วยนะคะเห็นพี่นกแบบนี้ดิฉันก็มีกำลังใจ
ต่อให้หลักเท่าไหร่เราก็ต้องมีนะฮะ